มีการ ทำงานในวาระสุดท้ายด้วยการเรียกประชุมสามฝ่ายการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
การประชุมเมื่อวานนั้นก็มีวาระเกิดขึ้นมากมายนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องมีการให้ทางสภากรรมการชุดใหม่นั้นไปลงโทษนะครับ
ทางสโมสรที่ไปฟ้องศาลเอาไว้นะครับให้ถอนฟ้องซะนะครับ
ส่วนการทำงาน ล่าสุดนั้นทางองค์กรลูกหนังนะครับ
เหลือเพียงแค่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเท่านั้น
ซึ่งต้องรับรองภายใน สามสิบ วันหากผ่านขั้นตอนนี้ก็จะถือว่าการเลือกตั้งมีผลสมบูรณ์ครับ
เราก็จำเป็นต้องส่งหน้าที่โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับองค์กรระหว่างประเทศ
ในการที่จะฟื้นฟูและเลือกตั้งนายกสภากรรมการชุดใหม่
ซึ่งการดำเนินการได้สำเร็จลุล่วงไปตามอำนาจหน้าที่ที่เขากำหนดไว้

แล้วก็จะไม่มีการมารับตำแหน่งใดในสมาคมฟุตบอล
ขณะที่ประเด็นในเรื่องของการฟ้องร้องได้ทำหนังสือให้กับสโมสรต่างแล้ว
ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องขึ้นอยู่กับทีมงานบริหารชุดใหม่
จะรับหน้าที่เป็นประธานด้วยตัวเอง
เช่นเดียวกับการแก้ปัญหาการขายบัตรเกินราคาที่กำหนด
ที่จะนั่งเป็นประธานด้วยเช่นกันครับ
มีการฟอร์มทีมมีการแบ่งหน้าที่

สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยไปในทิศทางใด
ทั้งในระดับภายในประเทศ

พวกเรามีความพร้อมนะครับที่จะ
นำพาวงการฟุตบอล
ให้เจริญก้าวหน้าไป
ในทิศทางที่คิดว่า

ดูรายชื่อคณะทำงานกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่เลือกตั้งแล้วก็ลองดูนะครับแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไรกันบ้าง
นายกสมาคมนะครับก็คือพลตรวจเอก
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงอุปนายกห้าคน
ฝ่ายเทคนิคดูแลทีมชาตินะครับวิทยาลาฮกุล
ฝ่ายจัดการแข่งขันสุภสินลีลาริส
ฝ่ายสื่อสารองค์กรครับธนศักดิ์สุรประเสริฐ
ฝ่ายสิทธิประโยชน์ทรงธรรมเพียรพัฒนาวิทย์
ฝ่ายบริหารครับผลเอกอดุลเดชอินทพงศ์
เลขาธิการสมาคมครับพลตำรวจโทพิสันจุนดิลก
รองเลขาธิการสมาคมฝ่ายต่างประเทศ
จะมีคุณพาธิสุวพงศ์นะครับและฝ่ายกฎหมายคุณชนินแก่นฮิรัน
ผู้ในการฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบคลับไอเซ็นซิ่ง

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายสโมสร
ส่วนคณะกรรมการพัฒนาผู้ตัดสินและผู้ควบคุมการแข่งขัน
ประธานก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงที่ควบตำแหน่งนี้ด้วย
จากนี้ก็มีที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการ
ซึ่งจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
นอกจากนี้ก็จะมีคณะกรรมการบริหารก็คือผู้ทรงคุณวุฒิห้าท่าน
เลือกจากผู้ตัดสินอาวุโสที่มีประสบการณ์และมีความเหมาะสมครับ
นี่ก็มีชื่อของเป่าอันพี่รมอันประเสริฐนะครับ
กับปแป๊กปรัชญาเพิ่มพาณิชย์อดีต
ไปกันที่คณะผู้บริหารการจัดการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์นะครับ
ก็จะเป็นบริษัทนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปิดบริษัทเก่า
ดังนั้นเนี่ยภายใต้ชื่อใหม่นะครับลีกจะเปิดได้หรือไม่
นั้นต้องอยู่ภายใต้ชื่อบริษัทนี้ครับประธานบริษัทนั้นยังไม่ได้ข้อสรุป
ประธานเจ้าที่บริหารนะครับก็คือ พลตำรวจโทบริหารเสี่ยงอารมณ์
แล้วก็รองประธานเจ้าที่บริหารคือเบนจาบินตันครับ
แต่ที่ได้ผู้บริหารแล้วก็คือคณะผู้บริหารบริษัทจัดการแข่งขัน
ฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนะนั่นก็คือประธานบริษัทเป็นทางด้าน
พลตำรวจโทพิสันจุนดิหลกครับส่วนคณะกรรมการจะเป็น
ผู้แทนหลีกภูมิภาคจำนวนแปดท่านครับ
ให้เกียรติสโมสรเข้ามาบริหารงานนะครับ
ขณะที่ คณะกรรมการ
สนใจนี่เลยครับก็คือคณะกรรมการแก้ปัญหาการขายบัตร

พุ่มพันธ์ม่วงจะนั่งเป็นประธานในตำแหน่งนี้เองเลยนะ อ่า
ในฐานะตำรวจเก่านะครับมีวิธีการในการตรวจสอบแน่นอนครับ
นอกจากการประกาศโครงสร้างนะครับก็ยังมีนี่เลยเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านหน่อย
จากการประกาศโครงสร้างนะครับคณะทำงานชุดใหม่แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะครับ
จะเป็นที่น่าจับตามองในการประชุมคณะคณะทำงานในวันนี้ก็คือการประกาศจัดตั้งบริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์จำกัด
เพราะว่ามันต้องเป็นบริษัทใหม่ที่เปิดแทนที่ของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับ ก็จะมารับหน้าที่บริหารจัดการแข่งขันใน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นที่จับตาก็คือการทำนิติกรรมกับสมาคมฟุตบอลที่ผ่านมานั้น
ทางพลตำรวจเอกสมยศจะเชิญหน่วยงานและคณะบุคคลต่างๆที่มีนิติกรรมสัญญากับสมาคมมาพบกับทีมงานภายใน เจ็ด วัน
เพื่อพูดคุยให้ได้สัญญาที่เป็นธรรมครับ ครับส่วนใครที่อาจจะไม่ได้เซ็นผ่านสมาคมโดยตรงนะครับก็ต้องค่อยพูดคุยโดยด่วนนะครับ
มีทางออกที่ต้องแก้ไขร่วมกัน ไปที่พลตำรวจโท พิสารจุดิลก
ยกเลิกผลการแข่งขันวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ทั้งหมด

ในการส่งทีมเข้าแข่งขันเข้าพูดคุยกับกรกฐ.
หลังจากที่ผลรับรองการเลือกตั้งนั้นออกมา
ส่วนในเรื่องของการแบ่งโซนนะครับคาดว่าจะแบ่งโซนให้มากขึ้น
ก็มีข่าวว่าจะแบ่งจากหกโซนเพิ่มเป็นเก้าโซน
นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างฟุตบอลดิวิชั่นสองด้วยครับ

ได้หยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกันบ้างแล้วครับ ส่วนนโยบายของบริษัทลีกภูมิภาคนะครับ
อาจจะเป็นการจัดตั้งบริษัทใหม่ซึ่งอาจจะใช้โครงสร้างของบริษัทเดียว
ควบคุมการแข่งขันในทุกลีกนะครับคาดว่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้
ไปดูกันที่นายสกลวรรณพงศ์ครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท
ได้เปิดเผยว่าได้รับหนังสือการรับรองการเลือกตั้งจากคณะกรรมการกลางเรียบร้อยแล้ว
เหลือเพียงรอบันทึกจากเจ้าหน้าที่กกทที่ร่วมสังเกตการณ์ในวันเลือกตั้งมาประกอบกัน
ซึ่งเบื้องต้นนะครับได้รับรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าการดำเนินการเลือกตั้งในวันดังกล่าวเป็นไปตามข้อบังคับ
และไม่มีปัญหาอะไรดังนั้นคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ครับ
จะเซ็นรับรองอย่างเป็นทางการต่อไป
ช่วงนี้ก็มีปัญหาเยอะนะครับกรกฐสำหรับการจัดการกับองค์กรกีฬาที่มีการเลือกตั้ง
หลายสมาคมนั้นเขาบอกว่าอยากให้มีการเข้าไปตรวจสอบให้มากขึ้นนะครับ